เด็กอีกคนหนึ่งที่จังหวัดระยองเจ๋งอันนี้คือชื่อของเขา
และเขาก็เจ๋งสมชื่อนะเขาคูณเลขได้เร็วมาก
อย่างเราอาจจะเป็น สอง หนึ่ง สอง สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด ปกติเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเด็กคนนี้คูณได้มากกว่าที่เราท่องสูตรคูณไปดูกันฮะ
อ่าเจ๋ง วันนี้จะมารีวิววิธีการคิดเลข เขาว่าคิดเลขเร็วไม่ใช่เหรออ่า เออบอกไหม
ลองดูนะ เก้า
ห้าสี่คูณแปด
โอเค โอ้โหไวกว่าเครื่องคิดเลขอีก แปดสี่หก

คูณได้ยังไงคือไม่ได้ใช้เครื่องเลยนะคุณใช้สมองคูณ
คือ คือมัน มีหลักการคูณแหละเขา เท่าที่ เคยได้ ฟังคุณครูสอนคณิตศาสตร์บอกมา เนี่ยนะเร็ว มาก อืม อ่า วันนี้จะมารีวิววิธีการ คิดเลข ครับ
แต่บางคนในโลกโซเชียลก็แสดงความเห็นว่ามีการเตรียมมาหรือเปล่า
เพราะเห็นสายตาน้องเขาเหลือไปมองอะไรอย่างนี้นะ
ใช่นะนี่ความสามารถจริงนะครับเพราะว่าบางทีอย่างที่คุณบอกหลักการคุณ
เอาหลักหน่วยไปคูณก่อนหลักสิบไปคูณอะไรอย่างนี้ครับมันมีวิธีนะครับ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเด็กชายเจ๋งนะฮะซึ่งเป็นเด็กจังหวัดระยอง
ทดสอบการคิดเลขบริเวณแผงพระ
ทดสอบได้กดเครื่องคิดเลขไปพร้อมกันปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้น
ทำเอาทึ่งไปเลยเพราะว่าเด็กตอบถูกนะครับ
เป็นการคูณเลขหลักร้อยหลักพันนะคุณไม่ใช่หลักหน่วยหลักสิบแค่นั้นนะครับ
บอกผลลัพธ์ได้ทันทีบางครั้งสามารถคำนวณได้ไวกว่าผู้ทดสอบ

แม้ว่าจะทดสอบอยู่หลายครั้งก็ไม่มีการแสดงความผิดพลาดให้เห็นแต่อย่างใด
ขณะที่คนอัดคลิปวิดีโอยืนยันว่าไม่ได้เตรียม

สำหรับคลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอุกฤษระยอง
โดยระบุข้อความไว้ว่า Amazing เด็กระยองนี่อัจฉริยะชัดๆนะครับ
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากต่างทึ่งกับความอัจฉริยะ
ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเด็กชายคนนี้นะครับ
แต่ว่าบางรายก็ให้สังเกตช่วงกลางคลิป
ที่เด็ก ชายเจ๋งนำกล้องส่องพระเข้ากระเป๋ากางเกง แปด
ว่าเป็นการแอบขโมยหรือไม่อันนี้ก็เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ที่ชาวเน็ตเขาก็เอ๊ะยังไงนะฮะ
อย่างไรก็ตามเจ้าของคลิปได้อัปเดตเพิ่มเติมว่า
กล้องส่องพระเป็นของน้องเจ๋งเขาจริง
เขาขายพระเช่าพระอย่างนี้เหรอ?
ใช่ฮะไม่ใช่การลักขโมยแต่อย่างใดเนี่ย

ชาวเน็ตนี่ก็แบบโอ้โหละเอียดจริงเลยเนาะ
แล้วตอนนี้เด็กเยียวยมยาดม
จะตั้งประเด็นอะไรอีกไหม ไม่มีการเตรียมกันมาก่อน
เขาบอกว่าเจ๋ง เจ๋ง จริงนะฮะคิด สดๆเลยนะครับ คิดกั
คนบอกถ้าสนับสนุนน้องเขาส่งเสริมเรื่องการศึกษาก็น่าจะไปด้วยดี